ส่วนเรื่องของสมุทรสาครจุดเริ่มต้นจุดที่มาของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะที่สมุทรสาครตอนนี้มีรายงานว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นสองร้อยสี่สิบสองราย
ก็คือหลักสามหลักรายวันเลยที่สมุทรสาครหลายคนก็เป็นห่วงกันค่ะ
ตั้งจุดตรวจหาผู้ติดเชื้อเลยนะคะในเคหะบ้านเอื้ออาทรท่าจีน
เพราะตรงนี้เป็นจุดที่มีแรงงานต่างด้าวอาศัยอยู่ค่อนข้างเยอะ
ก็มีการเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยดำเนินการตรวจหาโควิด สิบเก้า
ให้กับแรงงานชาวเมียนมาร์ หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก รายค่ะ
เบื้องต้นทราบผลแล้ว สามพันแปดร้อยแปด รายนะคะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยมียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น สองร้อยสี่สิบสอง ราย
อันนี้ก็คือยอดผู้ติดเชื้อที่เกิดจากการตรวจค้นหาแบบเชิงรุก ค่ะใช่
ซึ่งตอนนี้ยอดผู้ป่วยสะสมรวมของวันนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบสาม รายนะคะ
เดี๋ยวต้องรอผลตรวจที่เหลืออีกกว่า สองพัน รายก่อนว่าจะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่ของกรมควบคุมโรคเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาคร
แล้วก็เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดราชบุรี
ก็นำรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานสามคันนะคะ
มาตั้งเพื่อให้บริการเลย
เป็นที่เคหะบ้านเอื้ออาทรท่าจีนนะคะในตำบลท่าจีนค่ะ
แรงงานต่างด้าวก็มาต่อแถวเข้าตรวจกันยาวเป็นกิโลเมตรเลยนะคะ
เพราะว่าตรงนั้นมีแรงงานต่างด้าวพักอาศัยอยู่หลายพันคนใน ยี่สิบเก้า อาคาร
มีคนไทยพักอาศัยอยู่ในเคหะดังกล่าวอีก ยี่สิบเจ็ด อาคารค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาตั้งเป้าไว้ว่าวันนี้จะตรวจให้ได้ สองพันห้าร้อย คน
ส่วนชาวบ้านที่อาศัยในระแวกนั้นที่ประสงค์จะขอตรวจหาเชื้อด้วย

ก็จัดรถคัดแยกกลุ่มระหว่างผู้ที่พักอาศัยในบ้านเอื้ออาทรจีน

ก็ทำให้การทำงานเนี่ยเป็นไปได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ
ส่วนเรื่องของการสอบสวนโรคเนี่ยนะคะคือต้องนับตั้งต้นแบบนี้
ตั้งต้นจากผู้ป่วย ผู้ป่วยไปไหนมา ค่ะ อ่า
และหลังจากนั้นก็สืบย้อนย้อนกลับไปถึงจะเกิดมาตรการต่างๆตามมา
ทีนี้รายล่าสุดนะคะเป็นสองสามีภรรยาเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายอาหารทะเล
พบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า สองคนนี้เป็นชาวปทุมธานี
พอสอบสวนโรคย้อนกลับไปไปซื้อของที่ไหนมาบ้าง
ไปตลาดที่สมุทรสาครเป็นตลาดปลาแม่กลอง
มาตรการก็ต้องเกิดกับตลาดสิคะทีนี้

ปิดค่ะสั่งปิดยี่สิบสามธันวาคมปีนี้ไปจนถึงสี่มกราคมปีหน้าเลย
ปิดไปเลยสิบสี่วันนะคะหลังจากที่มีการพบผู้ติดเชื้อเนี่ยนะคะ
สองสามีภรรยาคู่นี้พันฝั่งภรรยาเนี่ยอายุสามสิบเจ็ดปีฝั่งสามีอายุสี่สิบสองปีนะคะ
พาคุณผู้ชมไปสอบสวนโรคกันหน่อยย้อนกลับไป
เขาเดินทางไปแบบนี้ค่ะ ห้าถึงแปด ธันวาคมไปซื้ออาหารทะเล
ที่ตลาดทะเลไทยจะเอาไปขายที่ตลาดนัดวัดสะบัว
ที่ต้องชี้แจงแบบนี้นะคะเผื่อคุณผู้ชมเคยไปนะ
ตลาดนัดวัดสะบัวที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
และไปขายอีกหนึ่งที่ตลาดการเคหะคลองหกหมู่ที่สองตำบลรังสิต
คุณผู้ชมตรวจสอบอาการของตัวเองให้ดีใครที่เคยไปสองตลาดนี้นะคะ
ผมและภรรยาติดโควิด สิบเก้า เตือนลูกค้าและผู้สัมผัสใกล้ชิดดูแลตัวเอง
เขาไม่ใช่คนแพร่เชื้อติดคนอื่นมาเหมือนกันขนาดป้องกันอย่างดีแล้ว
หน้ากากอนามัยแล้วใส่ตลอดเลยตอนที่อยู่นอกบ้านยังไม่รอด
เขาบอกแบบนี้นะคะ หลังจากผลตรวจออกมายืนยันแน่ชัดว่าติดเชื้อจริง
รักษาตัวที่โรงพยาบาลวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ส่วนลูกชายค่ะ ไม่พบเชื้อโควิด สิบ
แต่ลูกชายก็ต้องกักตัวนะคะอยู่ที่บ้านสิบสี่วันค่ะ
นอกจากนี้ที่ปฐุมธานียังคงมีคนติดเชื้อเพิ่มอีกนะคะหนึ่งราย
คราวนี้เป็นบุคลากรของสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือ สวทช.
ปฏิบัติงานภายในอุทยานวิทยาศาสตร์ค่ะ
รักษาตัวด้วยอาการไข้สูงตั้งแต่สิบเก้าธันวาคม
ตอนนี้รักษาตัวตามกระบวนการของกระทรวงสาธารณสุข
ทั้งนี้ได้ติดตามผู้สัมผัสใกล้ชิดไปตรวจหาโควิด สิบเก้า แล้วนะคะ
นี่คือสถานการณ์ในปฐุมธานี
มาต่ออีกหนึ่งจังหวัดนะคะไม่ใกล้ไม่ไกลค่ะ
นนทบุรีพบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าเป็นผู้ชายอายุหกสิบสี่ปีนะคะ
บ้านพักอยู่ที่ตำบลท่าทรายอำเภอเมือง
ไลน์เป็นแบบนี้เริ่มสิบเอ็ดธันวาคมค่ะ
สัมผัสกับคนงานเมียนมาร์ที่เข้ามาต่อเติมบ้านพัก
มีประวัติเดินทางหลายพื้นที่ค่ะ
ไปงานวันเกิดเจ้าของโรงปุ๋ยในอำเภอไซน้อย
ธันวาคมไปประชุมที่บริษัทเอกชนแถวรังสิต
ช่วงบ่ายไปส่งคนงานชาวเมียนมาที่มาต่อเติมบ้านเนี่ยไปส่งที่บางใหญ่
กระทั่งสิบสามธันวาคมเริ่มมีอาการค่ะปวดเมื่อย
ช่วงเย็นไปงานเลี้ยงต่อที่โรงแรมอโนมากรุงเทพ
ธันวาคมถ่ายเหลวปนเลือด
ธันวาคมไปเดอะมอลล์งามวงวานค่ะไปเดินช้อปปิ้ง
ธันวาคมขับรถไปส่งภรรยาเลือกตั้งนายกอบตที่โรงเรียนทานสำริด
ก่อนที่จะเข้าตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมและพบเชื้อ
หลังจากนั้นไม่ได้ออกจากโรงพยาบาลเลยค่ะรักษาตัวแล้วเรียบร้อย
นะคะนายสุจินชัยชุมศักดิ์ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี
ลงพื้นที่ตลาดกลางบางใหญ่ในอำเภอบางใหญ่
คุณหมอก็ไปไปพร้อมกับแรงงานจังหวัดไปตรวจคัดกรองลูกจ้าง
ทีนี้ต้องตรวจหมดเลยค่ะทั้งคนไทยทั้งต่างด้าวนั่นแหละ
รวม สี่ร้อยสามสิบเอ็ด คน
พบว่ามีแรงงานต่างด้าวหนึ่งรายคนไทยหนึ่งรายเดินทางมาจากตลาดกลางกุ้งมหาชัย
ส่วน สิบสี่ รายเดินทางเข้าประเทศผิดกฎหมาย
โดยผ่านช่องทางธรรมชาติเอาไปกักตัวแล้วนะคะ

นายชรัตน์บุญนศักดิ์เป็นผู้ราชการจังหวัดประชุมด่วนค่ะ
บ่ายสามหารือกับนายกสมาคมเรือประมงลากคู่
ทีมบริหารสหกรณ์ประมงแม่กลองและผู้บริหารตลาดปลา
การบริหารส่วนจังหวัดสั่งปิดตลาดปลาแม่กรอง
ซึ่งใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศ
อย่างที่บอกไปนะคะปิดพรุ่งนี้จนถึงสี่มกราคมปีหน้า
หลังพบคนไทยติดเชื้อโควิด สิบเก้า แปด ราย ยืนยันผลบวก สอง ครั้ง
โดยเป็นผู้ที่ไปสัมผัสกับคนที่อยู่ในตลาดกลางกุ้งมหาชัย
และตลาดทะเลไทยหกรายที่เหลือไปเซ็นทรัลมหาชัยมาหนึ่งรายนะคะ

นอกจากนี้เข้าข่ายสงสัย เก้าสิบเอ็ด ราย ยังมีอีก เก้า รายรอผลยืนยันรอบที่สอง
แต่ที่พูดไปทั้งหมดนี้กักตัวแล้วค่ะที่โรงพยาบาลสมเด็จ
ทั้งนี้เพื่อเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง
เจ้าหน้าที่ยืนยันนะคะว่าทุกพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดที่ติดกับจังหวัดสมุทรสาคร
เขาทำงานกันทั้งวันเลยประชุมลงพื้นที่ตรวจคัดกรอง

ใช่ค่ะก็คือพยายามลุกเข้าไปหาไม่ได้รอให้คนมีอาการแล้วเข้ามาหาเอง
คืออันนี้ต้องลุกเข้าไปตรวจแล้วเพื่อจะได้เจอไวขึ้นและควบคุมได้เร็วขึ้น

ทีนี้ชาวเพชรบูรณ์คะมีผู้ติดเชื้อแล้วนะคะ
คือต้องบอกก่อนว่าเป็นในจ้างกับลูกจ้างที่เขาขับรถรับจ้างส่งอาหารทะเลค่ะ

คือตอนช่วงนี้มันมีการเลือกตั้งท้องถิ่นคือเลือกตั้งนายกอบจนะคะ
ทีนี้ คนที่ติดเชื้อเนี่ยชื่อว่านางสมดีแก้วมีศรีอายุหกสิบแปดปีกับนายพนงคำก่อค่ะ
เขาทำหน้าที่ขับรถส่งอาหารทะเลมาจากจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
พอสำนักงานสาธารณสุขอำเภอหนองไผ่รู้ว่าสองคนนี้มาจากสมุทรสาครแล้วก็มาเลือกตั้งที่เพชรบูรณ์เนี่ย

นายพนงกับนางสมดีเนี่ยนะคะ ขับรถไปที่ตลาดทะเลไทยจังหวัดสมุทรสาคร
เพื่อไปซื้ออาหารทะเลมาขายออกเดินทางหกโมงเช้าวันที่สิบหกธันวาคม
ไปถึงที่ตลาดบ่ายสองโมงรอจนตลาดเปิดคืออยู่ตั้งแต่บ่ายสองโมง
จนถึงเที่ยงคืน พอซื้ออาหารทะเลอะไรเสร็จปุ๊บ
ก็ออกจากตลาดทะเลไทยที่สมุทรสาครตอนตีหนึ่งในวันที่สิบเจ็ดธันวาคม
แวะพักรถที่ปั๊มปตทหนองแคร์แวะไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อของปั๊ม
จากนั้นตีสี่ไปส่งอาหารทะเลที่ค่ายอดีศรจังหวัดสระบุรี
จนถึงเวลาตีห้าและหกโมงครึ่งช่วงเช้า
แวะส่งตามรายทางปากช่องถึงเขาใหญ่จนถึงโรงงานน้ำตาลพนานิคม
สุดท้ายกลับถึงบ้านหนึ่งทุ่มวันที่สิบเก้าธันวาคมนะคะ
หลังจากนั้นก็ไปพักที่บ้านปู่เจ้ากับลูกสาวและกลับไปนอนที่บ้านของภรรยาที่ตำบลบ้านโพธิ
ในคืนวันที่ สิบเก้า ธันวาคม และมาลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง
เช้ายี่สิบธันวาคมตามที่ดิฉันกล่าวไปใครไปที่ไหนอย่างไรมา
ลองไปเช็คกันด้วยนะคะสังเกตตัวเองกันด้วย
แล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขและฝ่ายปกครองมีการสั่งประชุมเร่งด่วน
กำหนดมาตรการรองรับเหตุการณ์นี้แล้วนะคะ ซึ่งหนึ่งในทางเลือกคือการล็อกดาวน์จังหวัด
แต่ยังไม่ได้มีการตัดสินใจออกมานะคะแต่ว่าเป็นหนึ่งในทางเลือกที่อาจจะพิจารณาค่ะ
จากจุดจากจุดเริ่มต้นนะคะของโควิดสิบเก้าครั้งล่าสุดเนี่ยนะคะ
ก็คือเกิดขึ้นที่ตลาดสมุทรสาคร สมุทรสาครเนี่ยเขาเป็นตลาดใหญ่ ค่ะ
ที่มันจะต้องส่งไปในหลาย ๆ พื้นที่ ทีนี้ตลาดทะเลอาหารทะเลเนี่ย
แต่ละพื้นที่ในประเทศไทยเนี่ยได้รับผลกระทบหมดเลย ใช่
คนไม่กล้าทานค่ะ ไม่รู้มันมาจากตรงไหนยังไงบ้าง ตอนนี้ไม่กล้าทาน
แล้วก็ไม่รู้ว่าถึงแม้จะไม่ได้มาจากสมุทรสาครแหละ
แล้วใครเอามาส่งอีกทีนึง อันนี้ก็ไม่แน่ใจไง เออ
ใช่เพราะไม่มีใครปักป้ายไว้นะว่าอาหารทะเลนี้ไม่ได้มาจากสมุทรสาค
เขาไม่ได้บอกไว้นะคะหรือเขาอาจจะมา
แต่เขาก็ไม่ได้บอกเพื่อเป็นการระบายสินค้าของเขา
อันนี้ก็ตั้งข้อสังเกตไว้นะคะ
เอาพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศตลาดสดเขตเทศบาลเมืองบ้านโป่ง
บรรยากาศเงียบค่ะไม่ค่อยคึกคัก
โดยเฉพาะร้านกุ้งสดร้านอาหารทะเล

ยอดขายลดลงหายไปครึ่งหนึ่งอะค่ะ
โอ้โห ร้อยละหกสิบอะค่ะ
นางวงจันทร์ลอยวารีแม่ค้าขายอาหารทะเลเปิดเผย

จะสั่งซื้ออาหารทะเลจากสมุทรสาครนั่นไง

ทำให้ได้อาหารทะเลที่มันสดทุกวัน
แต่พอพบว่ามีผู้ป่วยโควิดสิบเก้าที่ตลาดกลางกุ้ง
ยอดอาหารทะเลทุกชนิดเลยทีนี้
ลดลงร้อยละหกสิบนะคะแม้ว่าทางร้านจะลดราคาก็ตาม
ไม่มีใครซื้อเลยและช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ
แม่ค้าบอกว่าถ้ามันยังเป็นแบบนี้นะปิดร้านไปเลย
เพราะไม่มีใครซื้อด้วยแล้วก็ไม่รู้จะเอาอาหารมาจากไหนเนี่ยนะคะ
แม่ค้ายังบอกด้วยว่าถ้าเปรียบเทียบความเสียหายจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในครั้งแรก
ยังไม่กระทบหนักเท่านี้เลยเพราะตอนนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับอาหารทะเลนะคะ
ส่วนบรรยากาศไกลขึ้นไปอีกนิดอาหารทะเลที่ตลาดเมืองใหม่
อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ตอนนี้ค่ะ ราคาเริ่มปรับขึ้น
อาหารทะเลนะคะปรับขึ้นประมาณร้อยละยี่สิบเพราะสินค้ามันเริ่มขาดตลาด
จุดขายส่งมันปิดก็คือที่สมุทรสาครเนี่ยนะคะ
ขณะที่ยอดขายเองสินค้ามันแพงยอดขายมันกลับลดลงค่ะ
เพราะลูกค้าไม่มั่นใจในความปลอดภัยทำให้ร้านจำหน่ายอาหารทะเลต้องเอาป้ายมาติดเลยนะ
เพื่อสร้างความมั่นใจว่ากุ้งที่เอามาขายมาจากฉะเชิงเซานะจ๊ะ
ไม่ได้มาจากจังหวัดสมุทรสาครปลอดภัยนางสาวณัฐการการสมดีเจ้าของร้านขายอาหารทะเลในตลาดเมืองใหม่บอกว่า
หลังจากมีข่าวที่สมุทรสาครยอดมันลดลงไปเยอะเลยและลูกค้าเวลาก่อนจะซื้อเขาก็ถาม
มาจากไหนเนี่ยกุ้งมาจากไหน สำหรับที่ตลาดแห่งนี้นะคะ ค่ะ
มีแรงงานชาวเมียนมาเยอะด้วยนะหนึ่งพันห้าร้อยคนโอ้โห
แล้วพอรวมกับพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็แรงงานไทย สามพัน คนค่ะ
ในวันนี้กลุ่มแรงงานเมียนมาและพ่อค้าแม่ค้าเขาเข้าคิวลงทะเบียนตรวจโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ
ด้านนายแพทย์สาธารณสุขเชียงใหม่เปิดเผยว่าการตรวจแรงงานต่างด้าวในย่านตลาดคำเที่ยง
ก่อนหน้านี้พบว่าไม่มีผู้ติดเชื้อแสดงว่าพื้นที่ค่อนข้างปลอดภัย
อันนี้เขายืนยันนะทางการจังหวัดเองนะแต่ก็ต้องไม่ประมาทค่ะ
หลังจากนี้เดินหน้าสุ่มตรวจให้ครบทั้งสิบตลาดในเชียงใหม่เพราะยิ่งเจอเร็ว
จะจำกัดและควบคุมโรคได้เร็วและมีประสิทธิภาพทุกตลาดเลยนะคะ
ทำแบบนี้เถอะค่ะเพราะเป็นการเรียกความมั่นใจให้กับลูกค้า
พอลูกค้ามีความมั่นใจไปซื้อของแม่ค้าก็จะได้มีรายได้ด้วย ใช่ค่ะ